คือการขึ้นบ้านใหม่เขามีวิธีการประกอบพิธีกรรมยังไงกันบ้างไปดูกันเลย โอ้ นาย เนียงลือสะโกนเนียงเอ้ย
นี่คุณผู้ชมมักจะเห็นการร่ายรำในพิธีการบวงสรวงหรือว่าการเข้าทรงองค์เจ้า
อะไรก็แล้วแต่อยู่เป็นประจำถูกไหมคะ
แต่นี่ไม่ใช่พิธีกรรมอะไรแบบนั้นเลย
มันคือการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของชาวอีสานใต้

ใช่ค่ะและที่เห็นร่ายรำอยู่นี้ไม่ได้มีองค์ลงอะไรหรอก
คือเป็นการร่ายรำแสดงความสนุกสนาน
เป็นการเต้นเพื่อให้เกิดความสิริมงคลให้กับเจ้าของบ้าน
และการเต้นรำเนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายของพิธีการขึ้นบ้านใหม่นะคะ
คลิปที่เห็นอยู่นี้จัดขึ้นที่บ้านบักจรังตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ โอ้สุรินทร์
เขาทำหลังจากที่ทำการเรียกขวัญให้กับเจ้าของบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว
จากนั้นเจ้าของบ้านก็ลุกมา ร่ายรำไปเพื่อความคลึกครื้นสนุกสนานเหมือนกับเต้นเพื่อความเบิกบานจะได้มีสิ่งดีๆมา เป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง นะคะ นี่ อ๋ อ
แล้วก็ในการร้องรำนำเพลงก็จะใช้ภาษาเขมรด้วยที่สุรินทร์เขาก็จะมีไทยเขมรไทยอีสานแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ก็สนุกสนานกันไปแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของบ้านด้วย

เจ้าของคลิปคือคุณพรพัฒนาแสงขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ